บอกไว้ก่อนเลยนะว่าความอดทนของฉันน่ะมันมีขีดจำกัด

แม่สู่ของเราเขาจะไม่ทนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูนิดนึงก็ละกันทำไมทำไม
แม่ถึงไม่ทนค่ะหลังถูกเว็บพนันเนี่ย

เมื่อวานนี้ค่ะแม่สุนารีของเราพร้อมด้วยคุณทิตาภาค่ะ
ผู้บริหารเว็บไซต์พี่สุนารีรับเป็นพรีเซนเตอร์
เข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
โดยพี่สุนารีนะคะบอกว่าที่มาร้องเรียนในวันนี้
เพราะว่าแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับนักเสี่ยงโชคหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
ซึ่งพี่สุนารียืนยันว่าตัวเองเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์
เว็บหงทองเว็บเดียวเท่านั้นค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะพี่สุบอกว่ามันทำให้พี่เนี่ยเสียชื่อเสียงมากๆเลย
อยู่ในวงการบันเทิงมานานไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียเลยค่ะ
จึงอยากจะวอนขอให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้พี่สุนารีหน่อย พี่ก็ไม่อยากให้ ให้มีรูปตัวเองหรือ ตัวเองมันเหมือนเป็นบาปบริสุทธิ์อะ ที่คิดว่าพี่จะอยู่เฉยไม่ได้อะ ต้องมาแจ้งความคือคนเราทำมาหากินก็รู้มันต้องมีจรรยาบรรณนะ
บันไม่ใช่แบบนึกอยากจะเอารูปใครไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันมันมันมันไม่ใช่อะค่ะ สนับสนุนพี่สุนารีนะคะ เรื่องนี้นะมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะฉะนั้นอย่ายอมค่ะพี่ค่ะ แฟนคลับก็เหมือนกันนะจ๊ะเขาไม่เคยไปพรีเซนเตอร์อะไรนะคะ นอกจากอะพูดเลยแล้วกันหงทองที่เดียว เวลาใครจะดูเว็บ